สวัสดีค่ะได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน
คู่กัดสะบัดข่าว
มาเจอกับเราสามคนแบบนี้นะผมชนะคุณชิสาและคุณจูด้ง
ใช่ค่ะ วันนี้ร่วมพูดคุยกันสนุกสนานเหมือนเดิม
แล้วยิ่งช่วงนี้ฝนมันตกบ่อยนะ
เป็นภาคอีสานภาคกลางภาคเหนือก็มีฝนตกลงมา
นะคะเพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมอุ้ย

ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเราก็จะออกไปไหนกันทำไมอะ
อยู่บ้านดีกว่าไหม หาอะไรทำช่วงฝนตก เออ
ผมบอกแบบนี้ละกันคุณผู้ชมถ้าอยู่บ้านอย่านิ่งดูดายรีบ

ในเรื่องของฝนตกนี่แหละครับ
บ้านคุณจูด้งอยู่ปฐุมธานีใช่ไหม

ผมว่ามีกิจกรรมดีส่งกันมาได้ผ่านทางช่องทางไลน์
คือถ้าฝนตกเราอยากรู้จริงว่ากิจกรรมอะไรที่คุณชอบทำ

ผมจะปั่นจักรยานกลางสายฝน

เอางี้ละกันคุณผู้ชมคิดว่าทำอะไรดีนะครับ
ส่งกันมาบอกกันมาแล้วอย่าลืมติดแฮช

พร้อมกับหมายเลขโทรศัพท์ของคุณผู้ชม ลุ้นว่าเป็นผู้โชคดีกันนะ ถูกต้องแล้ว วันนี้เราจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีสองท่าน
ใช่ ใช่ครับ ท้ายรายการนะคะ อะวันนี้นะครับคุณผู้ชมเรื่องราวข่าวสารของเรานั้นมันหลากหลายจริง
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลย
ป้าลำไยใจเด็ดป้องพระบิดาพร้อมชะหมอปลาลั่นโหลงพัก
จับชายล่อนจ้อนวันทำร้ายชาวบ้านสุดท้ายบอกไปนอกโลกมา
ดึกก็หิวมันเรื่องปกติแต่นี่เนรหิวตอนดึกสั่งข้าวต้มมากินถามคำแบบนี้ได้เหรอ
สรุปได้ไม่ได้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
ช่วงนี้ฝนตกแบบจริงจังก็อยากจะให้คุณผู้ชมนั้นส่งข้อความมาพูดคุยกับเรา
เราถามเป็นไงถ้าฝนตกแล้วชอบทำอะไรกันดี
บางคนบอกสิ่งที่ชอบเลยชอบไปเก็บผ้าเพราะเมียใช้ให้ไปเก็บ
ก็ถูกไงฝนตกก็ต้องเก็บผ้าถูกไหม
บางคนส่งมาแล้วคุณชิสา ฝนตกอย่างนี้ ค่ะ
ชอบชอบกิจกรรมบนเตียง
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปคิดลึก นอนบนเตียงสไลด์สไลด์แท็บเล็ตดูนู่นดูนี่ ทำอะไรอะ
ทำท่าเสมือนเลยเนอะ สบายไงสบายมันอุ่นๆใช่ไหมบนเตียงนิ่มๆนะ ส่งมา
ได้ทำให้ถูกกติกา วันนี้ห้าร้อยบาทใช่ไหมคุณชิสา
แล้วแจกของรางวัลนะคุณจูด้งคุณผู้ชม ส่งกันเข้ามาแล้ว
ท้ายรายการเดี๋ยวรู้กันว่าใครโชคดีได้รับไปค่ะ
เรื่องนี้ติดตามกันหน่อยแล้วกันคุณผู้ชมฮะเพราะมันเป็นข่าวต่อเนื่องจากเมื่อวาน
เรื่องรัฐธิประหลาดที่แบบว่าให้กินของเสียจากร่างกายแล้วจะรักษาโรคได้
แล้วมันติดเทรนด์เลยนะกับเรื่องของการที่ไปเสิร์ชหาข่าวนี้

โอ้โหตอนนี้แฮสแท็กพระบิดาเยอะมาก
ไปดูความคืบหน้าหน่อยเพราะว่าหนึ่งในผู้ที่เลื่อมใส
เขาตามไปถึงโรงพักเลยอะครับ
นี่ให้ดูก่อนจะได้จำได้ภาพวันก่อนป้าคนนี้แหละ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

หมอปลาก็พยายามซักถามคุณคุณฟ้าคุณน้ำฟ้าครับ
เมียหมอปลาก็พยายามถามด้วยโอ้โหช่วงนั้นนี่เถียงกันอุตลุด

พระจริงแล้วในศาสนาพุทธมีเกินห้า
มีมีเงินเกินหนึ่งบาทไปก็ผิดแล้วอะ
ใช่ไหมที่พระพุทธเจ้าท่านสอนมาใช่ไหม
บุกลุกพื้นที่ผิดไหมคะ ไม่เกี่ยวค่ะ อย่าปากเสีย
ใจเย็นๆใจเย็นๆค่ะ อย่าปากเสียไม่ได้บุกรุก เออคือพื้นที่ตรงนั้นบุกรุกบ่ บ่ค่ะ ไม่ไม่ป้า
อันนั้นไม่รู้จัก อันนี้ผมตามที่ฟังรู้
จริงไหมที่ว่าพระบิดาบอกคนเท่าคนแก่บางคน
ให้เอารถให้เอาที่บ้านไปจำนองจำนำและเอามาให้พระบิดานี่จริงไหมครับ
มีแต่พวกปากหมาทั้งนั้นแหละที่มันพูด ไม่จริง ไม่จริงเหรอ
แล้วที่ว่าพระบิดาเสกเงินได้จริงไหมครับ อันนี้มีอยู่มีกินโดยไม่ได้
ไปไม่ไม่ได้ไปขอใคร ไม่ที่พระบิดากล่าวอ้างว่าเขาสามารถ
เสกเงินได้นี่คือจริงไหมครับ อันนั้นไปถามคนที่พูด
ไม่ได้ต้องมาถามฉัน อืมอะทุกประเด็นนะก็ถามตอบแบบนี้กันไป
คุณผู้ชมแต่ว่าป้าลำไยเองนะก็มีการสวนกลับนักข่าวบ้างเอ่ย
หรือว่าสวนกลับหมอปลารวมถึงคุณน้ำฟ้าอยู่ประจำแต่ถามมาต่อไปนะคะ
แล้วป้าลำไยก็ยังยืนยันด้วยนะว่าหมอปลาเนี่ยนะ
คือบางทีถามอะไรก็ไม่รู้เรื่องอะอืมแล้วยืนยันว่าพระบิดาเนี่ย
เป็นพระบิดาจริงจริงคือเขานับถือจริงแบบนั้น
ส่วนที่เป็นสิ่งปฏิกูลของพระบิดาไม่ว่าจะเป็นขี้
ใครเป็นปัสสาวะก็แล้วแต่ป้าละเมบอกเฮ้ยนี่ของดีนะ เฮ้ย
เขาพิสูจน์ยังไงว่าดีอะฮะ ของดีเฉย เออก็คือกินแล้วไม่เป็นอะไรไงจูด้ง
แบบแข็งแรงดีใช่ไหมคุณชนะ น่ะใช่เลย
คือมันมีช่วงหนึ่งที่นักข่าวถามว่าป้าป้าป้า ครับ
ปกติป้ากินฉี่พระบิดาทุกวันน่ะแล้ววันนี้ไอ้วันที่ไปที่สอนอเนี่ยไม่ได้กินน่ะ
ป้าเป็นไรเปล่า โอ้ไอ้ช่วงนั้นป้าลำไยโมโหแล้วตะโกนใส่ว่าฉันสบายดีฉันแข็งแรง เออเป็นไรไหม
ไปไกลนะเนี่ยเอาไปลองฟังเสียงป้าแกพูดอีกสักทีนึงฮะ ครับ
ป้าวันนี้ป้าไม่ได้ทานข้าวพริกไทยหรือว่ากินปัสสาวะป้าอาการแย่ลงไหมวันนี้
ไม่มี ไม่มี ไม่มี ปกติเราต้องทานทุกวันอยู่แล้วไม่ใช่หรอครับ
อันนี้นะแล้วแต่ความเชื่อ นะจ๊ะ แต่ความเชื่อ แล้ววัน อาการมันแย่ลงไหม
มันไม่แย่อะไรอะมันจะแย่อะไรฉันร่างกายแข็งแรงฉันบินไปยุโรปทุกปีทุกปี
เออฉันบินไปกลับทุกปี
เนี่ยป้าแกบอกแกแข็งแรงดีแต่ว่าพอสัมภาษณ์อยู่สักพักหนึ่ง
แกก็ลุกไปออกออกไปเลยแล้วแกบอกว่าคนเยอะเดี๋ยวติดโควิด
แต่ว่าตอนแรกแกบอกว่ารักษาโควิดได้นะ เอาแล้วยังไง โอ้โห
แต่เรื่องนี้มันน่าสนใจคุณจูด้ง
คือมันมีกระแสข่าวมาว่าพระอาจารย์พระบิดาพระบิดาเนี่ยนะ

เพราะว่าตำรวจเนี่ยเขาไปเจอเหมือนกับซองยาครับ
แล้วกรณีนี้เนี่ยมันสืบเนื่องไปถึงเรื่องของการกินปัสสาวะนั่นแหละ
เพราะว่าถ้ากินปัสสาวะของคนที่มีเชื้อโรค
เชื้อโรคก็อาจจะแพร่ไปสู่คนที่รับประทานได้
นี่ไงเพราะว่ามันก็เชื่อมโยงกันในหลายเหตุการณ์
เพราะว่าศพที่พบเนี่ยก็บางคนมีติดเชื้อในกระแสเลือด

ก็ต้องรอตรวจสอบก่อนว่าจริงหรือเปล่า
และเห็นว่าล่าสุด ได้รับการประกันตัวแล้วพระบิดาไม่ติดคุกแล้วตอนนี้ได้รับการประกันตัวชั่วคราว
ออกมาด้วยวงเงินสดห้าหมื่นบาทแต่อย่างนี้ศาลก็ไม่ได้อนุญาตบอกว่าให้ไปไหนมาไหน
อะไรยังไงเนี่ยนะแต่ล่าสุดบอกว่าหายไปแล้ว
ติดต่อไม่ได้ โอ้พระบิดาสาบศูนย์ไปซะแล้ว หาไม่เจอแล้ว โอ้โห
ร่องหนไปแล้วใช่มีคนไปประท้วงด้วยใช่ไหมฮะ
เห็นมีคนไปประท้วง ชาวบ้านเขาไปยื่นหนังสือให้กับผู้ว่าชัยภูมิ เขาไม่เห็นด้วยเนาะ
ตอนนี้ทางผู้ว่าหน่วยงานภาครัฐเขาก็รับหนังสือแล้วเดี๋ยวดูต่อว่าความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้
เกี่ยวกับรัฐธิประหลาดเนี่ยมันจะเป็นยังไงที่ต้องมานำเสนอคุณผู้ชม
เราอาจจะต้องลองมองอีกหนึ่งมุมว่าเอ๊ะทำไมนะคนเราจิตใจมันถึงได้เปราะบาง
ถึงขั้นเชื่อว่าสิ่งปฏิกูลจากร่างกายสามารถรักษาโรคได้
นี่เป็นคำถามที่หลายคนก็สงสัยคุณชนะเลยคือทำไมถึงเชื่อได้ ถึงขั้นยอมเชื่อในลักษณะแบบนี้ได้
มันแสดงว่าจิตใจมัน คือมันทำไมถึงเชื่อกันได้จริง
เดี๋ยวรอดูนะคะต้องรอความคืบหน้าหลายเรื่องด้วยแล้วก็ให้หลายหน่วยงานด้วยตรวจสอบกันด้วยนะคะ
เอาล่ะมาดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ก็ตกตะลึงไม่แพ้กันนะคะ
ก็คือเรื่องของผู้ชายคนนี้ทำไมอะไปแก้ผ้าแบบนี้ล่ะคะ
โอ้โหคุณชิสา เราไม่สามารถให้ผู้ชมดูได้
เราจึงเอาน้องช้างมาบดบังเอาไว้ครับพอเห็นเหตุการณ์นี้นะคะ
นักข่าวก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเลยค่ะจุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่บริเวณหลังวัดสว่างอารมณ์ในอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเซานะ อืม
สถานที่ตรงนี้ชาวบ้านบอกเจอผู้ชายคนนี้แก้ผ้าอยู่ค่ะคุณ
พอไปถึงเจอชาวบ้านเขายืนจับกลุ่มคุยกันกับผู้ชายคนนี้ครับ
ลักษณะรูปร่างทวมนะอายุประมาณสักสามสิบห้าถึงสี่สิบปี

หาเสื้อผ้าให้ใส่ดีกว่า แล้วก็พูดคุยว่าเป็นใครมาจากไหน เอาไหม เออเออใส่เสื้อผ้าหน่อย

กำลังใส่กางเกงใส่กางเกงให้
แล้วก็คุยพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องนะคุณ
พูดไปวนไปวนมาคุณชิสาจับใจความไม่ได้
แล้วเนี่ยก็พยายามถามว่ามาจากไหนอะไรยังไง
มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขายอมตอบ
อยากรู้ไหมว่าชายคนนี้ชีเปลือยคนนี้เนี่ย
จะตอบว่าอย่างไรไปลองฟังเสียงดูฮะ

ไปนอกโลกมา ฮะ ไปนอกโลกมา ไปนอกโลกมา

ไปนอกโลกมา เออ

เหยียบดาวดาวอังคารไหม เหยียบ
เหยียบไหม

เฮ้ยอะไรอะ

ไปไหนมาแล้วต้องแก้ผ้าแก้ผ่อนแบบนี้ด้วยเหรอคะ
ไปนอกโลกมาทำไมไปกรอบกู้จักรวาลเหรอ

ว่าใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อยก่อนเถอะไหม
ตำรวจสภบางน้ำเปรี้ยวก็ยังไง
นำตัวผู้ชายคนนี้กลับโรงพักค่ะคุณ

สิ่งที่คาดการณ์เบื้องแรกเลยคุณชนะ
ก็คือชายคนนี้น่าจะมีอาการทางจิต
หรือไม่ก็เสพสารเสพติด
คือตอนนี้ตำรวจกำลังคุยเจรจากับผู้ชายคนนั้น
ไปไหนมาไปนอกโลกมาเหรอเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือต้องมีวิธีในการคุยนะ
แล้วบอกเอางี้เอางี้เดี๋ยวถ้าจะไปนอกโลกยังไงขึ้นหลังรถไปก่อนเดี๋ยวจะพาไป
แล้วยายได้เห็นไหมยอมขึ้นหลังรถจริง ขึ้นแต่โดยดีเนี่ยเป็นกลวิธีเนาะในการพูดของคุณตำรวจ
แล้วพอไปถึงโรงพักทำอะไรต่อตรวจสารเสพติดสิคะนะ
เพราะอะไรก็ต้องดูว่าที่เขาเป็นไปแบบนี้เป็นเพราะสาเหตุอะไร
และที่สำคัญคือต้องคุมตัวไปจากที่ตรงนี้เพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะไปทำอันตรายต่อคนอื่นหรือเปล่า
หรือไปก่ออนาจารย์ใครเห็นก็ตกออกตกใจถูกไหมคุณก็เลยต้องจับตัวไปแบบนี้นะคะ
นี่แหละเรื่องราวของสังคมไทยบางทีมันมีอะไรที่เกินคาดคาดไม่ถึงก็มีเยอะแยะ ฝากเตือนจริง
มาเรื่องนี้กันมาดีกว่าคุณผู้ชมโอ้ยหิวข้าวหิวข้าว สั่งข้าวมากินสิ
แต่ว่าเนรคนนี้เขาหิวข้าวเหมือนกันครับจนต้องสั่งอาหารมากินแบบนี้

นี่ครับคุณผู้ชม หนึ่งร้อยสี่ บาท
รายเดอร์เขาก็มาส่งอาหารแต่ว่าเนน้อยเขามากินกลางดึกแบบนี้
มันก็อาจจะผิดเนอะในเรื่องของวินัยสงฆ์
แต่ว่าเนรเขาก็เป็นเด็กนั่นแหละเขาอาจจะมีการหิวบ้าง

ของชาวเน็ตเขาก็เม้นมาหลากหลายนะฮะ ไม่ว่าใช่ คือมันก็แบ่งเป็นสองฝั่งคุณจู ด้ง
ส่วนหนึ่งก็มองว่ามันผิดวินัยหรือเปล่า อย่างอีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ย อ่า
บางทีเราก็ต้องสืบให้รู้ถึงต้นเหตุปลายเหตุนะว่าเขาต้องทานเพราะว่าเขาป่วยหรือเปล่า
มันต้องมีการทานบางสิ่งบางอย่างแล้วก็มีการทานยาตามไปมันก็เป็นไปได้สองมุมอะ
แต่ว่าชาวเน็ตก็คอมเมนต์กันหลากหลายแหละนะมีทั้งบ่นว่าคนที่มาส่งอาหาร
บางคนก็มองว่าเออเนรก็ทำไม่ถูกจริงหลากหลายความคิดเห็นแต่ว่าเรื่องนี้เนาะ
ต้องฝากเตือนภัยกันเดี๋ยวนี้เรื่องการลวนลามกันมันไม่ใช่แค่สาวอย่างเดียว
ผู้ชายเขาก็โดนเขาบอกว่าโดนสาวสองหลวนลาม

ครับ

ทำอะไรกูไม่เอา ไม่ต้องให้ ต้องทำอะไร

ว่านี่

โอ้ถ้าจะโกรธมากนะไม่ต้องวายไม่ต้องวายพอเท่านี้พอเท่านี้
เดี๋ยวใจตั้งอย่าเข้ามาใกล้นะอารมณ์ประมาณนี้เลย
ผู้ชายคนนี้ด่าด้วยความโกรธแล้วก็ร้องบอกสาวสองคนนั้น
อย่านะอย่าขับเข้ามาใกล้ไม่ต้องตามมาอีกแล้ว
คือเหตุการณ์นี้มันเกิดในพื้นที่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เขาว่าอย่างนี้นะสาวสองรายเนี่ยลวงเด็กชายบอกให้ขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งบ้าน
อ้างว่ากลัวไม่กล้าไปคนเดียวมันมืด ผู้ชายคนนั้นเขาเลยสงสาร
อะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวขับไปเป็นเพื่อนไปไปไป
แต่พอไปถึงจุดทางเปลี่ยวก็บอกให้ชายคนนี้จอดรถจักรยานยนต์ในซอยมืด ค่ะ

เลยจะขอตัวกลับก่อนแต่ไม่ทันจะขับกลับออกไป

สาวสองคนนี้เอามือไปจับอวัยวะเพศของชายคนนี้เขาให้ ว้าย

บิดเลยบิดหนีเลย
แต่บิดหนีมาไม่ทันไร ไม่พ้นหรอกค่ะสาวสองก็ขี่ตามมาเรื่อย
แล้วก็บอกว่าขอโทษขอโทษนะแถมยังยื่นเงินให้กับเด็ก
คนนี้เหมือนเป็นแบบลักษณะปิดปาก
คุณแต่สุดท้ายไม่ทันหรอกจ้าคลิปนี้ก็เผยแพร่แล้วนะคะ
จากเฟซบุ๊คเจม้อยวีพลัสนะก็ถือว่าเตือนภัยสังคมกันเนอะ
ค่ะ คุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นเรื่องเตือนภัยนะ
ไม่ใช่ว่าแค่ผู้หญิงนะผู้ชายก็ต้องระวังตัวด้วย
ใช่คุณผู้ชมอย่าเพิ่งย้ายช่องไปไหนครับ
มาสนุกกันต่อกับช่วง

เฮ้ยอะไรนะ

จากไหนสะบัดยิ้มจะสะบัดอย่างเดียวเลยคนนี้

ความรักย่อมมีอุปสรรคแต่อุปสรรคมักผ่านไปได้เสมอ

มันก็ต้องรอนิดนึงความรักนะฮะไม่มีอุปสรรค

ก็เป็นทางผ่านที่จะต้องไปงานแต่งงาน
มันเป็นบทพิสูจน์รักแท้

คุณผู้ชมครับมาสะกิดยิ้มที่สองครับคุณวิสาแต่แดแดแดแดแด

คือถ้าได้ยินเพลงฉันเลยมันต้องแบบคึกคักแล้วอะคุณ

งานนี้ต้องบอกเลยว่าป่วยโควิดไม่เท่าไหร่ครับ
มีดีเจไปถึงโรงพยาบาลเลยครับ ว้าว วันนี้อุณหภูมิของห้องเจ็ดศูนย์เก้าเป็นยังไงบ้างครับผมปกติดีหรือเปล่า มีอาการไอเจ็บคอบอกได้เลยนะครับผม นี่ ครับ โอ้คุณผู้ชม โอ้ โฮ

วิดอยากกินโคขุน ไม่ใช่ นี่เขาคือเรื่องของเรื่องเนี่ย พี่คนนี้เขาเป็น เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเขาก็โทรไปหาผู้ โอ้ย
ป่วยนะฮะที่เป็นโควิดอยู่ก็สอบถาม
อาการว่าเป็นอย่างไรบ้าง เจ็บคอบ้างไหมแต่ว่านี่ก็เป็นลีลาของเขาใน การแบบทำให้ เออ ค่ะ

เจโควิด

แต่ถ้าเธอไลน์แล้วไม่ตอบทำลายหัวใจ

สนานกันไปดูแลสุขภาพกันนะคะ
เพราะมีอีกหนึ่งรายการสุดพิเศษเลยค่ะ

ผู้สมัครผู้ว่ามหานครไทยรัฐทีวีจัดแบบเกมโชว์
ในชื่อที่ว่าผู้ว่ามหานครท้าด่วน
แต่ละท่านก็จะมีนโยบายที่น่าสนใจ
แต่จะถูกนำเสนอผ่านรูปแบบของเกมโชว์ค่ะ
การันตีความสนุกจากพิธีกรฝีปากลานน้าเน็กค่ะ

จะได้มาฟาดฟันวิสัยทัศน์กันผ่านเกมต่างที่ไทยรัฐทีวีเตรียมให้นะครับ
แล้วก็นี่สามารถรับชมได้ทุกวันพฤหัส
เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับ
ตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมเลยครับ ใช่ค่ะ ติดตามให้ดีสนุกแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบ

คู่กัดสะบัดข่าว เอาล่ะบอกกันหน่อยนะฝนตกเนี่ยจะ
ไปทำอะไรกันดีโค้งสุดท้ายแล้วนะเดี๋ยวจะมาคัดเลือก
ผู้โชคดีกันนะครับมาดูเรื่องนี้กันหน่อยกระเป๋าตังค์ถามหน่อยมีอะไร

ทมีรูป รูปใคร ใช่ มีรูปภรรยาน้อย จะน้อยหรือจะหลวงไม่รู้แหละ

ผู้ชายคนนี้เขาพกลูกเมียไว้ทำไม

เก็บลูกพอไว้ในกระเป๋าตังค์ด้วยเหรอ?

ทุกปัญหามีทางออกเสมอ ทน

บางคนดูหน้าภรรยาตัวเองน้ำตาไหลเลยนะ

เออคือทนภรรยาได้

เงินเดือนทั้งหมดให้ภรรยาหมดเลย

แต่คุณเคลียร์เรื่องเก็บรูปภรรยาน้อยคุณเมื่อกี้ก่อนนะ

เป็นรูปภรรยาแต่แหละแต่เป็นใบน้อย

แน่นอนค่ะผู้โชคดีสำหรับวันนี้สองท่านนั่นก็คือ

ครับนี่เลยครับคนแรกนะครับคุณสกุลตานะครับ

คนที่สองครับคุณสุดสายป่านเขาบอกว่า
ฝนตกไปซื้อของมาทำกินชาบูที่บ้านนี่แหละครับ

นะค่ะเดี๋ยวรอรับเตียงกันติดต่อกลับค่ะ

รออยู่ต้องลากันไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว แล้วมา

อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์
และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง